ต่างจังหวัดอะเลขตัวเดียวนะแต่กรุงเทพเนี่ย
สิบหก องศาเนี่ยหนาวที่สุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลย ใช่
คนกรุงไม่เคยได้สัมผัสอากาศขนาดนี้มานานมากแล้วคุณผู้ชม
พาไปดูกันหน่อยนะฮะปีนี้ต้องบอกว่าหนาวเยอะ
น้ำแรงหนาวมากหนาวแบบไม่หารครึ่งเลยนะฮะ
เต็มเต็มกันไปคุณผู้ชมนะฮะก็ทำให้เมื่อเช้าเนี่ย
อย่างผมตื่นมาตีสามเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยหนาวเหลือเกินนะฮะ
และต่อเนื่องมาตีห้าของวันนี้เราวัดอุณหภูมิได้ต่ำสุดเนี่ย

เมื่อวานเนี่ยนะกรุงเทพมหานครสิบหกใช่ไหม

เหมือนเชียงใหม่เลย เออดิฉันเห็นในโลกโซเชียลบางคนเขาก็โพสต์บอกว่าลืมเธอว่ายากแล้วอาบน้ำยังยากกว่าอีกอะ เมื่อเช้านะผมตื่นมาตี
ต้องยืนสงบนิ่งอยู่หน้าฝักบัวสักหลายนาที เออนะฮะไม่อยากจะอาบน้ำเลยสักพักหนึ่งใช่ไหม
ค่ะนี่แหละคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยก็เป็นมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ยนะคะ
ที่ยังปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่ก็เลยทำให้อุณหภูมิลดลง
อย่างภาคเหนือนะคุณจะลดลงประมาณ สามถึงห้า องศา
ส่วนภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศานะคะ
ใช่ครับก็ค่อนข้างจะเย็นรักษาสุขภาพกันด้วยละกัน
หลังจากนั้นเขาบอกว่าสักประมาณปลายเดือนมกราเนี่ยนะ
นะฮะปลายเดือนมกราคมเนี่ยนะจะค่อยค่อยถอยกลับไป
ถึงว่าอากาศหนาวอะนะแล้วสักประมาณต้นกุมภาเนี่ย
อุณหภูมิจะเริ่มมาอุ่นอุ่นร้อนร้อนขึ้นมาอีกทีนึง นะ ค่ะ
ส่วนภาคใต้นะฮะฝน จะเบาลงแต่คลื่นยังคงแรงอยู่
ย้ำกันหน่อยปีนี้ไทยจะเจอกับปรากฏการณ์ลานีย่านะฮะ
ทำให้ฝนเนี่ยมาไวพายุจะเยอะแล้วก็มีโอกาสที่ภาคใต้น้ำจะท่วมสูง
ก็รับมือเอาไว้นะภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ
รับมือกับอากาศเย็นแต่ภาคใต้ต้องรับมือกับเรื่องของฟ้าฝนและคลื่นลมแรง
ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยแต่ช่วงนี้โชคดีที่เรามีโอกาสได้เอาเสื้อกันหนาวนะ
สะบัดฝุ่นออกแล้วก็มาใส่กัน ถูกต้องแต่ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะ
แล้วเราจะได้ใส่ไปถึงเมื่อไหร่คือเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
อากาศจะเย็นอยู่แต่ว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิอาจจะอุ่นขึ้นมา
ประมาณสักหนึ่งถึงสามองศาแล้วหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชม
วันจันทร์หน้าสักประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเนี่ย
จะมีอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคอีสาน
ภาคเหนือภาคกลางอีกรอบนึงดังนั้นอากาศเมืองไทยมันก็เหมือนจะแบบ
เย็นสลับอุ่นสลับเย็น ชอบใช่ไหม แต่ก็ดีแหละก็ดีแหละ เออ
ให้สัมผัสอากาศเย็นบ้างอย่ามีแต่ร้อนเลยนะฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดกันบ้าง
เดี๋ยวพาไปดูที่พยาวกันหน่อยค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงอุณหภูมิวันนี้
ดูสิ เดาได้เลยเห็นภาพแบบนี้อุณหภูมิเลขตัวเดียวแน่
แล้วก็เป็นจริงด้วยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าที่พยาวเนี่ย
อุณหภูมิต่ำสุดคือ แปด องศาเซลเซียสสำหรับสภาพอากาศทั่วไป
ท้องฟ้าก็ยังปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะคะแล้วก็ที่กวานพยาวก็มีไอน้ำเนี่ย
ปกคลุมทั่วบริเวณแหมสายลมหนาวเย็นเนี่ย
มันพัดตลอดเวลาเลยนะคะอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งวันแบบนี้เนี่ย
ชาวพยาวเขาก็ต้องสวมใส่เสื้อกันหนาวแม่ค้าที่ขายกับข้าวก็ต้องอุ่นอาหารเอามาขาย
เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้นะแหมพอลงมาจากเตาแป๊บเดียว
อาหารมันก็แข็งกระด้างหมดนี่นี่เห็นนักข่าวของเราต้องเต้น
เพื่อคลายหนาวหน่อยนะแล้วชาวบ้านเขาก็ต้องก่อกองไฟผิง
เพื่อบรรเทาความหนาวท่ามกลางอากาศที่เย็นๆด้วยนะคะ เออดีจังเลยนะฮะ
ส่วนที่จังหวัดเลยนะฮะสภาพอากาศที่จังหวัดเลยนะ
หนาวต่อเนื่องกันมาตลอดทั้งสัปดาห์เลยฮะตอนเช้าเมื่อเช้าลมแรงครับ
อากาศหนาวทุกพื้นที่ของจังหวัดเลยอุณหภูมิยังคงอยู่ที่สักประมาณ
เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสส่วนยอดดอยยอดภูนะครับ
แหล่งท่องเที่ยวคุณ สามถึงห้า องศาเซลเซียสโอ้โหเย็นจับใจนะฮะ
บรรยากาศตอนเช้าตามบ้านเนี่ยคนก็มาผิงกันแบบนี้
เอาจุดฟงจุดไฟกันไปตลาดเช้าของเทศบาลตำบลด่านซ้าย
อำเภอด่านซ้ายนะพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านก็นำพืชผลการเกษตรไป
จับจองพื้นที่ขายของแต่ว่าต้องตั้งเตาเอาไว้รอบ
ผิงไฟเพื่อคลายหนาวโอ้โหดูคนนี้ใส่สิฮะเออเต็มที่กันเลยนะฮะ
เสื้อผ้ากันตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้าเลยหมวกไหมพรมเอ่ยอะไรเอ่ย
โคมกันเข้าไปครับแล้วก็นั่งผิงไฟแบบนี้ให้มันอุ่นนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาไปดูต่อจากเลยเราไปดูที่สุโขทัยกันหน่อยค่ะ
อุณหภูมิลดลงอย่างมากในพื้นที่อำเภอสวรรคโลก
เมื่อเช้าอยู่ที่สิบสามองศาเซลเซียส
ก็ต้องการไออุ่นจากการก่อไฟผิงคนน่ะหนาวสัตว์เลี้ยงก็หนาวเหมือนกันค่ะ
บ้านไหนที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักทั้งหลายก็จะนำมาคือมาอยู่รอบกองไฟด้วยเนี่ยนะคะ
อย่างป้านิพาอายุห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านกรอกหางคลองที่ตำบลเมืองสวรรคโลก
บอกว่าช่วงนี้ที่สวรรคโลกเนี่ยอากาศเย็น
ส่งผลกระทบกับทั้งชาวบ้านทั้งสัตว์เลี้ยง ตัวคุณป้านิพาเองเนี่ยนะคะ
กับสามีเนี่ยลุกมาก่อไฟผิงคลายหนาวตั้งแต่ตีห้าแล้วก็นำเจ้าสมรักคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเจ้าสมรักคือไก่แจ้ ซึ่งเป็นไก่แจ้แสนรู้ที่เลี้ยงไว้เนี่ยเนี่ย
ดูสิต้องเอามาผิงไฟคลายหนาวด้วยกันแบบนี้ทุกเช้าเลยนะคะ
คุณผู้ชมครับอากาศหนาวแบบนี้คุณผู้ชมมีวิธีคลายหนาวอย่างไร
คุณน้ำแข็งทำยังไง อุ้ยดิฉันเหรอพยายามใส่เสื้อผ้าให้อุ่น
เอออุ่นนะผมเองก็ใส่แขนยาวอยู่ข้างในแล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่น
บางคนก็ไม่อาบน้ำบางคนถ้าเกิดว่าที่บ้านไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น
เขาก็มีการอะไรต้มน้ำอาบกัน
คุณผู้ชมมีวิธีการคลายหนาวอย่างไร
ส่งมาได้หน้าจอทางไลน์แต่ว่าคุณยายคนนี้ครับ
เขาก็มีวิธีคลายหนาวมาให้หลานเอาไปเป็นแบบอย่างได้
คุณยายเขาทำยังไงไปดูครับ
โอ้โหคุณยายอายุเก้าสิบสามยังจะร้องเพลงได้แข็งแรงดี
อันนี้คือวิธีการคลายหนาว

พวกคือคุณตาคุณยายในหมู่บ้าน

อากาศมันหนาวคุณยายนั่งตากแดดซะเลย
แต่ว่าก็มีอุปกรณ์นะมีหมวกใหม่พรมนะ

ตอนเช้ามันหนาวเหลือเกินนั่งแบบนี้

ก็ทั้งคลายหนาวแล้วก็คลายเครียดนะครับ

อายุยืนได้มาถึงเก้าสิบกว่าปีเนี่ย

คลายหนาวเพราะคุณยายเผชิญมาเก้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยให้กับลูกหลานได้ฟังหน่อย
เอามาไว้ใช้กันหน่อยคุณยายทำยังไงคุณยายก็บอกว่าโอ้ยธรรมชาติเลยหลานเอ้ย
นั่งตากแดดบนแคร่หน้าบ้านนี่แหละมันอุ่นแล้วมันก็ได้วิตามินอีจากแสงแดดยามเช้าด้วย
ทำให้ร่างกายของยายอุ่นขึ้นแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยเหมือนสูงคนสูงอายุคนอื่นแหละ
คุณยายก็ว่าอีกหนึ่งเทคนิคของการช่วยคลายหนาวแล้วก็คลายเครียดอีกหนึ่งดาว
ต้องเต้นด้วยไหม ถ้าไหวก็ยังเต้นอยู่แต่นี่ไม่ไหวแล้ว เออนั่งเฉย
ร้องเพลงทุกวันนะฮะหลังรับประทานอาหารเช้า
ร้องเพลงทุกวันถามว่าเพลงที่ชอบ
เพลงอะไรก็เพลงเมื่อกี้แหละฮะรักน้องพร
ของคุณสดใสรุ่งโพทองยายชอบมาก
พรจ้าพรเนี่ยนะฮะร้องให้เพื่อนบ้านฟัง
สุขภาพก็ดีอารมณ์ก็ดีไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรแบบนี้นะ
ทีนี้ไปถามประธานอสมครับนะฮะคุณภูริตาก็บอกว่าโอ้ยสองสามวันที่ผ่านมาในพื้นที่อากาศเย็นมากเลย
โดยเฉพาะกลางคืนลมก็แรงน้ำค้างก็ลงผู้สูงอายุเอ่ยเด็กเอ่ยเจ็บปวดกันเยอะนะฮะบางครอบครัวไม่มีผ้าห่มกันหนาว
คุณผู้ชมจำเป็นต้องนั่งตากแดดแบบคุณยายนี่แหละครับนะฮะ
สำหรับอุณหภูมิที่จังหวัดนครราชศรีมา
ลดลงต่ำต่อเนื่องเฉลี่ย สิบสองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส
ใครมีวิธีการคลายหนาวอย่างไร

คุณผู้ชมบอกว่าหนาวแบบนี้ต้องหาคนกอดจะได้คลายหนาว

บางคนก็บอกว่านี่คุณผู้ชมชมอยู่ที่ยโสธรนะคะ

แล้วก็มีรายงานเรื่องสภาพอากาศกันเข้ามาค่ะ
รัตนบุรี สิบสอง องศา ฝางเชียงใหม่ สิบสาม องศา
ปราจีนสิบหกองศาชะอำราชบุรียี่สิบสามองศา
หนาวอะไรจะเท่าหนาวใจอันนั้นหนาวที่สุดเลย เออ